ช่วงนี้เราก็มาตรวจดวงชะตาประจำสัปดาห์
และเหมือนเดิมค่ะมาเจอกันกับหมอไก่พพาธินี
สวัสดีค่ะหมอไก่ สวัสดีครับโหตื่นเต้นอะ
ได้เจอหมอไก่ตัวจริงแล้วอะโอ้โห
ใช่หมอไก่ งวดที่ผ่านมาโอ้โหไม่อยากจะถามเลย
โอ้มันตรงจริง ครับเป็นยังไงฮะ ค่ะ
ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ หลายๆคนก็หลังไมค์มา
อะค่ะเรื่องเกี่ยวกับพวกเลขพวกอะไรพวกนี้
ก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของคนนะคะ ครับ
ตรงจริง ใช่เดี๋ยวเราต้องมาดูนะเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตาของเรา
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูภาพรวมดวงชะตาวันนี้หมอไก่มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
วัตถุมงคลในวันนี้นะคะโอ้โหมาไกลจากเมืองเหนือเลยนะคะจังหวัดเชียงใหม่
นะคะก็คือจะเป็นพระผงหลวงพ่อทันใจ
ดิฉันเนี่ยไปไปบูชามาจากที่วัดเลย ใช่ค่ะถ้าใครขออะไรก็จะสมหวังทุกเรื่องเลย ครับ
ทันใจทุกเรื่องเลยเพื่อความเป็นสิริมงคล
โอ้โหวันนี้หมอไก่เอาความเป็นสิริมงคลมาฝากกัน
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เราอยากรู้ภาพรวมของดวงชะตา
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันก่อน
พอเข้าสู่เดือนใหม่เนี่ยชีวิตของเราก็เหมือนกับแบบได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ คะ ค่ะ
เหมือนสามราศีที่เรากำลังจะกล่าวต่อไปนี้

เพราะดวงดีทั้งเรื่องของการงานด้วย

ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีพฤกษกนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะ
เขาเรียกว่าดวงดีงานก็ดีเงินก็ดีนะคะ
อย่างในเรื่องของการงานเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าวาสนามาแล้ว
การงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤกษกเนี่ยรับผิดชอบงานไหนอยู่
โอ้โหงานนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมาก
โอ้โหดวงดีแบบกลมกล่อมเลยนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนในเรื่องของการเงินโอ้โหก็ดีไม่แพ้กันนะคะ
การเงินเนี่ยถือให้ขอให้เปิดกระเป๋าเงินรอไว้ได้เลย ครับ
เพราะว่าเขาเรียกเงินไหลมาเทมา จะมีรายได้ไหลเข้ามาเรื่อย ค่ะ

ก็เรียกว่าดวงการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอ้โหดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะให้ดวงดีขึ้นไปอีก
เราก็ควรที่จะทำบุญนะคะ
ขอแนะนำว่าให้ชาวราศีพฤกษกเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของของกิน
ของกินเช่นในเรื่องของการตักบาทก็ได้ อ๋อ

เราก็อาจจะทำอาหารด้วยมือของเราเอง
เป็นอาหารตักแรกเลยที่ยังไม่เคยมีใครได้กิน
แบบนี้โอ้โหถือว่าอันนี้ส่งจะแรงมากนะคะ
หรือว่าเป็นการบริจาคพวกข้าวสารอาหารแห้งให้กับคนที่ตอนนี้เขากักตัวอยู่ก็ได้

ที่เหมือนกับเขากักตัวในแคมป์คนงานอะไรอย่างนี้

อีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงดีมากๆเลยนะคะไม่
พูดไม่ได้แล้วก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะถือว่าเป็นราศีที่โอ้โหน่าจับตามอง
มากๆเพราะดวงเขาดีจริงๆค่ะ

การงานของเขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมาก
หลายคนเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจจะมีคำถามว่า

อาจจะยังแบบว่ายังไม่เห็นว่ามันจะสำเร็จเลยในงานนะคะ
คือดวงของเขาเนี่ยจะเริ่มดีสักประมาณกลางเดือน

เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎ
อาจจะเจอกับเรื่องของแบบอะไรเรื่องงานปัญหาอุปสรรคในชีวิต
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แบบว่าพอเข้าสู่เดือนเดือนใหม่ปุ๊บ
มันจะแบบตัดสวิกเหมือนดึงปลั๊กทีวีปุ๊บ

ใช่ค่ะมันก็จะค่อยดีขึ้นดีขึ้นเรื่อย
และจะไปพีคสุดก็คือช่วงกลางเดือน
ใช่ค่ะแล้วดวงของเขาไม่ได้ดีแบบธรรมดา

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าในช่วงนี้
พยายามเข้าหาผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชา

ผู้ใหญ่ให้โชคคือผู้ใหญ่หนุนนำนะคะ

เพราะว่างานดีเงินก็ย่อมดีตามไปด้วย
แต่ประเด็นก็คือต้องอดทนรอแป๊บนึง

แล้วเอ็มไม่คิดเคล็ดลับไหมคะว่าเราจะเสริมดวง

ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกสัตว์นะคะ

อะไรพวกนี้แต่ว่าเขาจะถ่ายชีวิตโคโคไม่ใช่โค
โคโยอะไรเหรอฮะ โคโยตี้ เขาจะ

ต่อมาเลยนะคะ ก็คือชาวราศีตุลค่ะ ต่อมาราศีอะไรฮะ
สำหรับชาวราศีตุลนะคะก็เรียกได้ว่าโอ้โห
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงมาแรงแสงโค้งมากนะคะ
นี่ผมเสียงดังก่อนเลยเพราะผมราศีตุล
โอ้โหดวงดีจริงนะคะเรียกว่าดวงดีมากเลย
ทั้งการงานและการเงินเขาเรียกว่าดีเป็นเป็นแพ็คคู่ นะคะ โอ้
อย่างในเรื่องของการงานเนี่ยเรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จมาก

โดยเฉพาะงานที่ทำมานานแล้วอันนี้ก็ คือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอืม
แต่ว่าชาวราศีตุลเนี่ยไม่ใช่ประสบความสำเร็จเพราะโชคช่วย
ไม่ใช่อยู่ดีเหมือนกับแบบความสำเร็จมันหล่นลงมาจากฟ้า
แต่เพราะว่าชาวราศีตุลเป็นคนที่ขยัน
เป็นคนที่มีความตั้งใจมานานทุ่มเทมาเยอะนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาก็ทำงานจนแทบจะสลบคาโต๊ะแล้วค่ะ

นี่แหละฮะถ้าเจ้านายได้ยินนะโอ้โห

ทีนี้พองานมันดีสิ่งที่ตามมามันต้องเป็นเงินหรือเปล่าหมอไก่
ใช่เลยค่ะในเรื่องของการเงินถือว่าโอ้โหดีมาก

มีโอกาสที่จะได้โชคลาภได้เงินจากหลายช่องทาง
อาจจะแบบว่าได้เงินจากงานประจำด้วย

ก็ถือว่าดีมากในเรื่องของเงิน

ดวงจะดีแต่มันต้องมีบุญหนุนนำด้วย
ค่ะนะคะขอแนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือพวกวัดเล็ก
นะคะวัดเล็กวัดห่างไกลวัดที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียง
นะคะแบบนี้จะอานิสงส์แรง ใช่ค่ะ ครับ สาธุนะฮะอ้าวดวงคนอื่นๆบ้างล่ะฮะ
อยากรู้ใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
ผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจดวงชะตาวันนี้เนี่ยนะคะ ได้แก่ คุณยุทธศักดิ์ภูมิคอนสารค่ะ
เกิดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปีรากานะคะ
อยากดูเรื่องการเงินโชคลาภแล้วก็สุขภาพค่ะหมอไก่
แม่ดูดวงสดกันให้คุณผู้ชมเลยนะฮะเชิญหมอไก่ครับ
ของคุณยุทธศักดิ์นะคะพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดวงมหาจักรพรรดิ
ดวงมหาจักรพรรดิเนี่ยเขาหมายถึงว่ามีความเก่งมีความสามารถนะคะ
เพราะว่าจักรพรรดิเนี่ยไม่ลบไม่ได้บัลลังก์ก็คือหมายถึงว่า
เขาก็คือเป็นคนที่มีความขยันมากเป็นสารตั้งต้นเลย
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว
ได้ด้วยตัวของเขาเองก็คือจะมีฐานะในอนาคตนะคะ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะหมดเงินไปกับเรื่องภายในครอบครัว
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเขาเป็นคนรักครอบครัว
ใช่ค่ะส่วนเรื่องต่อมานะคะก็คือในเรื่องของโชคลาภ
โชคลาภเนี่ยดวงเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้โชคลาภเหมือนกัน นะคะครับ
อาจจะเป็นเพราะอานิสงส์จากการที่เขาเป็นคนรักครอบครัว

ตั้งแต่ตอนนี้ยาวไปถึงนู่นวันเกิดของเขา เดือนตุลาคม อ่า

อาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกโรคเก่าหรือว่าความเครียดนะคะ
พี่บุ๊คแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่อยากเครียดดูตลอดข่าว

เพราะเรามีข่าวดีมาบอกคุณผู้ชมเยอะแยะเลย
รวมถึงเรื่องราวดีดวงดีจากหมอไก่ด้วย
ถูกต้องค่ะแล้วก็แสดงความยินดีกับคุณยุทธศักดิ์ด้วยนะคะ
ได้วัตถุมงคลชิ้นนี้เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับ

หมอไก่ฮะแง้มประตูดวงของวันพรุ่งนี้ให้ฟังหน่อย

ต้องถามก่อนนะคะว่าใครอยากจะย้ายงานบ้าง
ถ้าใครอยากจะย้ายงานพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวหมอไก่จะมาเช็คดวงกันค่ะ
ราศีมีเกณฑ์ย้ายงานในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ